และถ้าแม่ค้าแซ่บด้วยแล้วก็โอ้โหดิฉันว่าลูกค้าติดอกติดใจแน่นอน
วันนี้ก็เลยรวมมาให้ดูมีแม่ค้าแซ่บที่ไหนกันบ้างจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ที่นอกจากอาหารจะแซ่บแล้วเนี่ย
แม่ค้าเขาก็แซ่บไม่แพ้กับของที่ขายเลยนะ
แต่ละคนเนี่ยจะแซ่บขนาดไหนและอยู่ที่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่จังหวัดกำแพงเพชรว่ากันว่าเดือดกว่าน้ำในหม้อ
ร้อนแรงกว่าอากาศก็คงจะมีแต่แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสุดเซ็กซี่
ก๋วยเตี๋ยวพันปีนี่แหละครับจะเดือดแค่ไหนไปชมกัน
เดือดไหมล่ะครับที่นี่เนี่ยคือร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านพันปี
อยู่ในพื้นที่ตำบลเพชรชมพูอำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งที่นี่เนี่ยจะขายก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นและเนื้อเปื่อยโดยคุณอารีนินตะโก
หรือคุณรถบอกว่าที่ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวพันปีเนี่ยก็เพราะว่าเป็นร้านของแม่แท้และแม่บุญธรรม
ซึ่งแม่แท้ชื่อปีส่วนแม่บุญธรรมชื่อพันธุ์จึงตั้งชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวพันปีนั่นเองล่ะครับ
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวพันปีเปิดขายทุกวัน
โดยในแต่ละวันเนี่ยก็จะมาช่วยขายอยู่บ่อย
โดยปกติแล้วเธอเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่อยู่แล้วล่ะครับ
ในขณะที่ช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวจึงถ่ายรูปโพสต์สนุกขำและคิดแคปชั่นเด็ดลงไปด้วย
ซึ่งไม่คิดว่าจะมีคนแชร์โพสต์พร้อมคอมเมนต์แซวและถามหาพิกัดร้านกันเยอะขนาดนี้
อีกทั้งขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจเข้ามาชื่นชมและเข้ามาช่วยอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวพันปี
หากใครอยากจะตามไปทานก๋วยเตี๋ยวพร้อมกับเจอแม่ค้าสาวเด็ดดวงคนนี้เนี่ย
ก็ตามไปกินกันที่ร้านได้เลยครับ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีก็แซ่บไม่แพ้กัน
แซ่บขนาดไหนตามมาเลยครับ

โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
ลังการงานสร้างหมายถึงก๋วยเตี๋ยวนะ
ร้านนี้เนี่ยใครมีเมียต้องพาเมียมาด้วย
แต่ถ้าแอบมาก็ต้องห้ามเช็คอินเด็ดขาดนะจ๊ะ
ไม่งั้นเนี่ยหัวขาดแน่นอน
ชวนคุณผู้ชมมากันที่ร้านแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือ
โดยมีซอสพีชไก่ยกครก
แม่ค้าสุดเซ็กซี่เป็นผู้นำสูตรเคล็ดลับความอร่อยของแม่
ที่ขายมานานกว่าสี่สิบปีมาลองเปิดร้าน
ซึ่งหลังเปิดขายซอฟพีชบอกว่าได้กระแสตอบรับดีมาก
ทั้งเรื่องของความแซ่บของแม่ค้าทั้งเรื่องรสชาติของก๋วยเตี๋ยว
โดยภายในร้านเนี่ยก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกสั่งทาน
ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์หมูเตี๋ยวเรือเกาเหลาหม้อไฟเซตเกาเหลาเนื้อน่องลาย
และอื่นอีกหลายเมนู
นอกจากนี้เนี่ยยังมีเมนูลูกชิ้นปิ้งหมูสะเต๊ะแหนมคลุกป่อเปี๊ยะทอดสูตรแท้ของเวียดนามอีกด้วยนะ
น้ำลายไหลสำหรับก๋วยเตี๋ยวจะใช้เครื่องเคียงอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูการเคี่ยวน้ำซุปให้รสชาติเข้มข้น
โดยร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา
ตั้งอยู่ที่บริเวณแถวโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาถนนสุขุมวิทตำบลหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ

อืมต้องไปลองพิสูจน์ความอร่อย

อยากกินก๋วยเตี๋ยวไปสิ ไปสิ